ส่วนเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวมีภาพให้เห็นชัดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
คลองตันเขาอายุสี่สิบนะเขาเป็นสมาชิกเพจเฟซบุ๊ก
นักรบด่านเถื่อนเขาก็จะไลฟ์เฟซบุ๊ก
พูดถึงด่านของเจ้าหน้าที่ที่อาจจะดูแล้วไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่
แต่จังหวะที่กำลังไลฟ์เฟซบุ๊กอะค่ะ
อยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาด้านหลัง

แล้วมันเห็นภาพเลยนะเพราะเขากำลังสดผ่านเฟซบุ๊คพอดี

หลักฐานได้นะฮะ อุปกรณ์ผมไม่ต้องห่วงครับ อุปกรณ์ผมครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า กล้องวงจรปิดนะฮะ เครื่องบันทึกเสียงนะฮะกล้องกระดุม นะฮะ กล้องส่องทางไกลไฟฉาย
ผมมีครบครับบอกว่าผมมีครบแน่นอนนะฮะ

ยังไงล่ะ

อะไรที่ผมคิดว่าผมทำได้ผมทำทุกอย่างนะฮะ

หลังจากที่เราถูกกดขี่มานานนะครับ

หัวหน้าท่านด้วยนะ

ประมาณนั้นแหละนะ ผมมีครับ
ผมมีอุปกรณ์บันทึกหลักฐานแน่นอนนะฮะ

ซื้อเครื่องใหม่มานะครับเครื่องนี้นะ ได้เหรอ
ไม่ได้นะ น่าจะรู้ว่า
นี่โดนแบบตุ๊บตับตุ๊บตับไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยมาด้านหลังอะ

มาถามว่ามีด่านเหรอ เออเนี่ยดูสิ

พรแซ่ล้ออายุสี่สิบนะคะ แล้วจุดเกิดเหตุคือซอยอ่อนนุชสี่สิบสี่พระโขนงค่ะ อ่า
ครับทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับแจ็คคลองตันคนเจ็บมานะ
เดี๋ยวไปดูสภาพหน้าเขานะ ฟกช้ำปากแตกเลยนี่
นี่เขาชี้ให้ดูนี่เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนเกิดเหตุก็สดผ่านเฟซบุ๊ก
พูดเรื่องด่านตรวจของตำรวจที่ตั้งอยู่ในซอย
เพราะว่าการตั้งด่านมันเหมือนกับไม่ค่อยจะถูกต้องตามกฎระเบียบสักเท่าไหร่
แล้วก็ย้ายไปสดอีกจุดหนึ่งใกล้กับด่านเลย
ก่อนที่ด่านจะเลิกตั้ง ระหว่างกำลังสดผ่านเฟซบุ๊กไปได้แป๊บหนึ่ง
เขาสังเกตเห็นว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์วนไปวนมา
แล้วขี่มาด้านหลังจอดปุ๊บ ลงมาทำร้ายเขาเลยอะ
ใช้แบบเหมือนกับขาตั้งกล้องตี นี่จนเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็แผลอย่างที่เห็น ครับ
เที่ยงวันนี้แจ็คคลองตันไปสำนักงานเขตพระขนงค่ะ
ขอดูกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบดูว่าเนี่ยคนที่มาด้านหลัง
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาแล้วมาทำร้ายเขาเนี่ยเป็นใคร
ยังไม่รู้ว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าเพราะว่าเขาโพสต์พูดถึงตำรวจไง
เขาก็สงสัยไงว่าเป็นคนของตำรวจไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้นะคะ
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าคนที่ก่อเหตุอาจจะเป็นคนที่รู้จัก
หรือเป็นคนใกล้ชิดกับตำรวจนายใดในหนึ่งของด่านหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนที่จะมีการเก็บด่านเห็นตำรวจนายหนึ่ง
หยิบโทรศัพท์มือถือมาแล้วคุยอะไรกันบางอย่าง
แล้วรถของตำรวจก็ออกจากจุดตั้งด่านไปสักประมาณสิบนาที
สักพักรถจักรยานยนต์ของคนที่มาทำร้ายเขาก็มาทันที
เหมือนจังหวะมันได้เขาก็เลยสงสัยว่าใช่ไหม คุยแล้ว
พอคุยไลฟ์สดประมาณไม่ถึงไม่ถึงห้านาที
ก็ขี่เข้ามาจอดด้านหลังผม แล้วก็ลงมาว่าพี่ไลฟ์สดเหรอ
ผมบอกว่าครับแล้วก็ไอ้สองคนนั้นก็ลงมา
มึงไลฟ์สดเหรอก็ตามเหตุการณ์เลยก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บกันเลย
ครับตามนั้นนะครับผมไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครคนแถวนี้
ส่วนส่วนเรื่องเรื่องที่เกิดเหตุในครั้งนี้ผมมีแรงจูงใจก็คือว่า
น่าจะเป็นน่าจะเป็น ทางพวกผมเรียกว่าเห็บหมา
แต่ผมไม่รู้ว่าพวกพี่เข้าใจไหมน่าจะเป็นเห็บหมา
ครับผม ถูกประมาณว่าถูกสั่งมา
ครับเพราะว่าเหตุการณ์มันคาบเกี่ยวกัน นะฮะ
คือก็คือโยงเหตุการณ์เลยว่ามันคาบเกี่ยวกัน
ระหว่างโทรแล้วก็ออกไปสิบนาทีแล้วก็เข้ามาอย่างเงี้ยฮะ
ก็บอกว่าครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่ลูกเพจถูกทำร้าย
เห็นว่ามีตำรวจใช้โทรศัพท์คุยกันแป๊บนึง
ตำรวจขี่จักรยานยนต์ออกไปมีคนร้ายขี่จักรยานยนต์เข้ามาแล้วทำร้าย
มันแปลกเหมือนกับว่าเอ๊ะเป็นคนของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้รู้มาว่ามีการเลี้ยงฉลองกันด้วยหลังก่อเหตุ
หลังมาทำร้ายเนี่ยแจ็คคลองตันเนี่ย
ก็เลยเดี๋ยวจะต้องดูว่าจะหาตัวคนผิดมาดำเนินคดีได้หรือเปล่า
ทางเพจเองจะสู้ต่อยังไง
ผมว่าไม่ใช่วัยรุ่นนะเป็นริ้วล้อมากกว่าเป็นริ้วล้อ
เป็นพวกหมารับใช้มากกว่าครับ มั่นใจเนื่องจากว่า
จากพยานหลักฐานที่ทำ ที่ทำหล่นในที่เกิดเหตุ
ก็มีรองเท้าเป็นรองเท้าของ ของริ้วล้อนะที่ทำหล่นไว้
ซึ่งตอนนี้เราก็ส่งให้พนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยแล้ว
จะเป็นการ ต่างตอบแทน ต่างตอบแทนกันมากกว่า
คงจะเป็นไหว้วานนะ เท่าที่ทราบหลังจากนั้นนะครับ
ก็มีการโทรศัพท์รายงาน ไปยัง คนที่สั่งการ
แล้วก็มีการเลี้ยงฉลองกันถึงความสำเร็จ
เลี้ยงกันณห้องพักแห่งหนึ่ง ห้องพักแห่งหนึ่ง
อันนี้ในส่วนของเพจเขานะคะแต่ว่าทางชาวบ้านที่เขาอยู่ในซอย
นายปรีดาจันนอกบอกว่ากลางคืนตำรวจมาตรวจจุดตรงนี้บ่อยค่ะ
ก็สัปดาห์ละครั้งเลยอะค่ะ ที่ตำรวจบอกว่าสกัดจับเด็กแว้นไม่น่าจะใช่
เพราะว่าซอยมันแคบอะอ่อนนุษย์สี่สิบสี่ไม่น่าจะมีเด็กแว้นมาแว้นอะ
ซอยแคบคดเคี้ยวลูกระนาดก็เยอะแต่น่าจะมาสกัดจับเรื่องของยาเสพติดมากกว่า
แต่แข่งรถไม่น่าจะมีนะครับเพราะไม่เคยเห็นเลย
เพราะว่าทางนี้เลยลุกขึ้นเขาเยอะน่าจะเป็นจับอย่างอื่นมากกว่า
ครับ พอเห็นพวก วัยรุ่นมันโยน ไอ้น้ำอะไรน่ะ กระท่อมอะ
ทิ้งอยู่แถวแถวเนี้ย ประจำครับ พอเจอปุ๊บมันก็โยน
ทางผู้กำกับสนพระขนงค่ะพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์บุญภูลบอกว่า
เมื่อคืนตำรวจจราจรประมาณหกนายนะคะลงพื้นที่ตั้งด่านป้องกันเหตุอาทยากรรมและแข่งรถในเมือง
ตามคำสั่งของกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าการตั้งด่านเมื่อคืน
รับว่าเป็นการตั้งด่านลอย แต่ไม่ใช่ด่านเถื่อน
เพราะในด่านมีอุปกรณ์การตั้งด่านถูกต้องครบถ้วนทุกอย่าง ในด่านมีตำรวจระดับร้อยตำรวจเอกเป็นหัวหน้าควบคุมด่านตามกฎระเบียบ
การตั้งด่านจุดนี้เป็นการตั้งตามข้อร้องเรียนของชาวบ้าน ชาวบ้านแจ้งไป
ซอยอ่อนนุษย์สี่สิบสี่วัยรุ่นไปแข่งรถเสียงดังกันตอนกลางคืนเยอะ ครับ
ส่วนแจ็คคลองตันที่ถูกทำร้ายเนี่ยค่ะ ก็เข้าไปสอบถามการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็เดินไปเดินมาตรงจุดที่เจ้าหน้าที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่จริงๆ ครับ
ทำให้แผนการจับเด็กแว้นล้มเหลวเพราะแจ็คคลองตันด้วยซ้ำ เฟซบุ๊กไลฟ์บอกพิกัดด่านตรวจแว้นมันเลยไม่มา อืม
เลยจับแว้นไม่ได้ตำรวจบอกนะ ชุดจราจรก็เลยยกเลิกเก็บด่านถอนกำลังกลับสนพระโขนง ครับ
ไปครึ่งชั่วโมงได้รับแจ้งว่ามีคนถูกรุมทำร้ายตำรวจก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าอ้าว
คลองตันนี่ที่เพิ่งสดผ่านเฟซบุ๊กต่อว่าเจ้าหน้าที่ในการตั้งด่านนี่
แล้วก็ขี่รถจักรยานโยนออกมาขี่หนีไปปากซอยอ่อนนุษย์สี่สิบสี่ค่ะมีภาพแบบนี้ค่ะ
ตำรวจยืนยันว่าคนร้ายไม่ใช่คนของตำรวจนะคะ ไม่ได้ถูกตำรวจสั่งให้มาทำร้ายนะคะ ครับ
จากการสอบถามนายตำรวจชุดที่ไปตั้งด่านเมื่อคืน
ทุกคนยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มก่อเหตุจริง
ตำรวจก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจับคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไป